คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าของแก๊งอันตภัณฑ์งานบวชกันหน่อยนะฮะ
ผู้ต้องหาชุดแรกเข้าเรือนจำไปแล้ว ยี่สิบสี่คน
โกนหัวเข้าอยู่เรือนจำก็เครียดนะเพราะว่าเข้าคุกไปแล้ว
มีการออกหมายจับเพิ่มสามคนจับได้แล้วหนึ่งคน
ยังคงให้การภาคเศษบอกว่าเขาแค่เข้าไปห้าม
ไม่ได้ต้องการเข้าไปทำร้ายใครอันนี้ล่าสุดคือคนที่จับได้อีกหนึ่งคน
ตำรวจบางขุนเทียนไปจับกลุ่มนายพีรพลหรือว่านะนะฮะ
พีรพลเอมชาวนาอายุยี่สิบแปดปีเขาหลบหนีไปอยู่บ้านญาติที่
อำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองพีรพลเนี่ยนะ
ปิดหน้าปิดตาตลอดเวลาเลยครับแต่เขาคือหนึ่งในสามที่เป็นผู้ต้องหาที่บุกเข้าไปในโรงเรียนมัธยม โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ครับที่ศาลเพิ่งออกหมายจับ
เป็นกลุ่มผู้ต้องหารุ่นที่สองที่ถูกออกหมายจับหลังจากรุ่นแรกหรือกลุ่มแรกยี่สิบสี่คนถูกฝากขังไปแล้วเป็นผู้ใหญ่ยี่สิบคนอยู่ที่เรือนจำและเยาวชนสี่คนไปอยู่สถานพินิจนะครับ
จากการสอดสวนผิดผลยังคงให้การภาคเศษยอมรับว่าเป็นบุคคลตามไหมจับจริงวันเกิดเหตุเข้าไปในโรงเรียนจริงแต่ว่าไม่มีส่วนรู้เห็นในการก่อเหตุแม้แต่น้อยไม่ได้ไปทำร้ายใครแต่เข้าไปห้ามห้ามเพื่อนเรียกให้เพื่อนออกมาจากโรงเรียนแค่นั้นส่วนที่หนีขอตั้งหลักก่อนเลยหนีเพราะเห็นข่าวตามสื่อเลยกลัว
ประสานผู้เสียหายที่อยู่ในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ไปชี้ตัวยืนยันว่าพีรพลเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องไหม ทำร้ายใครไหมไปต่อยตีใครไหมหรือไปลวนลามใครหรือเปล่าเพื่อไปสรุปสำนวนคดีแล้วก็ส่งฝากขังต่อไป ผู้ต้องหากลุ่มที่สองที่เหลืออีกสองคนตอนนี้ผู้ตำรวจยังรู้ตัวหมดแล้วนะครับว่าหนีไปอยู่ที่ไหนบ้าง อยากให้มอบตัวเอง

แล้วเป็นล้านเหมือนกันนะคะ รวมถึงตอนนี้มีเด็กขอสอบใหม่เนี่ยยื่นความจำนงมาแล้วจำนวน ห้าสิบห้า คนค่ะ ถูกต้องครับอืม